คุณผู้ชมช่วงนี้บอกเลยวงการนักร้องเนี่ยมันร้อนหนาวหลายเคส
ตามข่าวที่เราเห็นหน้าจอคุณผู้ชมขาแบบเสิร์ฟดราม่าถึงหน้าเวทีกันมาแล้วก็เยอะใช่ไหม
งานนี้ลูกทุ่งสาวปากแซบอย่างจ๊ะนงพนี เจอดีสับขาหนีตายกันไปเลยจ้า ยังไง
คุณช่วงนี้ไม่รู้ว่าขาขึ้นของวงการนักร้องหรือเปล่านะถึงได้มีเรื่องให้วัดใจกันตลอดเวลาจากไอ้ข่าวดราม่าที่มันผ่านมานั่นแหละจ้า
งานนี้นะคะก็เล่นเอาลูกทุ่งสาวปากแซ่บใจหายแวบเหมือนกัน
อย่างงานล่าสุดที่จังหวัดสระบุรีค่ะสาวจ๊ะนงพนีพร้อมด้วยแดนเซอร์เต็มวงเลยนะ
กำลังขึ้นโชว์เข้าอินโทรแบบอลังการจู่ก็มีเสียงดังปั้ง
งานนี้วงแตกค่ะวิ่งสิจ๊ะรออะไรแดนทรงแดนเซอร์ไม่เท่าไหร่นะจ๊ะ
แต่นู้นจ๊ะนงพนีสับแตกสี่คูณร้อยไปก่อนแล้วจ้า
คนมันตกใจเอาไปดูคลิปหน่อยค่ะ
ต็มตัวตอนนี้ ช่วงนี้มาเซิร์ฟด้วยกันนะจ๊ะ เย้ อะไรเหรอคะ ตกใจหมดเลย
อะไร ดวงไม่ค่อยดีด้วย ใครอยู่ไหวก็มาอยู่ไปแล้วกันฉันไปก่อน

เนี่ยคือมาอย่างนี้มันก็ตกใจคุณผู้ชมขวัญ

ไม่ใช่นะนี่มันเสียงไฟช็อตหน้าเวที
ดังปั้งอยู่ก็ตกใจอยู่เหมือนกันเล่นสักเครื่องเสียงสั่นกันเลย
จ๊ะถึงกระลั่นกลางเวทีบอกช่วงนี้ดวงไม่ค่อยดีด้วย
แต่ด้วยความจ้าคุณผู้ชมคือตกใจยังไงให้เอฟซีขำกัน

ไปฟังเลยค่ะ
นั้นนะคะก็คือคิดว่าเป็นเสียงปืนเลย

แล้วเสียงที่ดังที่เห็นในคลิปอะคือเสียงข้างนอกนะไม่ได้ดังข้างนอกนั่นถือว่าดังน้อย
จริงแล้วบนเวทีมันดังดังมากเลยค่ะเพราะว่าจริงมันช็อตบนเวที
มันดังแบบปั้งอย่างเงี้ยเออเราก็กลัวไงเราก็เลยแบบวิ่งเลย
ถามว่ากลัวขนาดไหนกลัวมาก เพราะว่าถ้ามันเป็นปืนจริงๆอะ
ชีวิตเราน่าจะสั้น เราคิดอย่างเงี้ยค่ะ
สรุปมันก็คือเสียงไฟที่มันช็อตแล้วก็เป็นเอ่อลำโพงเป็นมอนิเตอร์อย่างเงี้ยค่ะ
ที่ดังแบบ ปั้งอย่างเงี้ย และสรุปคืนนั้นดังสามรอบ
แล้วก็ตกใจทั้งสามรอบเลย แต่ที่เห็นในคลิปคือรอบแรก
ก็ เอ่อจริงๆแล้วเนี่ย มันเป็นช่วงอะเนาะที่เราอาจจะเสพ
เสพข่าวที่แบบว่า ศิลปินนะโดนโดนอะไรแปลกๆช่วงนี้เราก็เลยกลัวนะคะ
ยังไงก็ฝากนะคะ แฟนๆนะคะ เวลาไปดูคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ก็ใจเย็นๆนะคะ เวลาจะขอเพลงหรือว่าจะอะไรก็แล้วแต่ให้ใจเย็นๆนะคะ
ก็ถ้าไม่พอใจอะไรก็ก็ต้องใจเย็นๆกันหน่อยนะคะ
เพราะว่าถือว่าเป็นการให้เกียรติกันนะคะ แต่จ้าโชคดีหน่อย
จะไม่ค่อยได้เจอแฟนคลับที่ไม่ค่อยให้เกียรตินะคะ ก็อาจจะเป็นโชคดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ก็ขอบคุณทุกคนทุกงานนะคะ ที่จ้าไปนะคะ น่ารักกับจ้าหมดเลยนะคะ
เออใจหายใจคว่ำบอกแล้วเข้าใจเพราะว่าเสพข่าวมาเยอะช่วงนี้
ระมัดระวังตัวไว้ก่อนถูกแล้วคือปั้งเดียวยังวิ่งขนาดนี้

แต่ขอบคุณน้องจ๊ะด้วยนะคะอุตส่าห์ส่งเสียงมาเพิ่งตื่นเลยเนี่ย
เกือบตกใจเราเองก็คิดว่าเป็นเสียงปืนเหมือนกันถ้าเป็นเสียงปืนชีวิตน่าจะสั้น